เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยจัดการจราจรให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วย
เพื่อให้การมีแอลกอฮอล์มาให้แจกจ่ายกัน
พี่น้องที่อยู่บนรถเมล์กระ
บรรยาของพวกเขาว่านี้ต้องมีเหลือ
ต้องมีขึ้นก่อน
มีชะลอร์จ
มีสิทธิ์ในการใช้ถนนร่วมกันครับพี่น้อง ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวย

พี่น้องประชาชนที่ใช้ถนนด้วยนะครับ